ดอกนะ อันนี้คือ ได้เลยพี่ปรับแสงก่อน เนี่ยตะกี้ก็แบบ ใช่ นั่งไหม

ครับผมก็วันนี้มามาร่วมงานกับพี่วิกกี้ครับก็
ตอนที่ยังไม่ทำงานอะไรเลยก็มากับพี่ปิ๊ก
พี่วิกกี้เขาก็ชวนมาก็มา
คนนี้หรือเปล่าอยากได้แบบไหนชอบแบบไหนผิวพรรณเป็นแบบไหนยังไงอะไรอย่างนี้ ก็ดูแลตัวเองดีก็ก็ดีครับใช่ครับ ครับผม เห็นบอกว่ามีสาวคุยแล้วใน เรา
ครับ อ่าผมก็ยังไม่ได้เปิดตัวยังไม่ได้บอกอะไรแต่ว่า

ก็ผมบอกไม่ได้หรอกครับ ก็บอก

ผมว่าเราก็แค่บอกว่าเรามีคนคุย
ก็ต้องรอดูต่อไปครับแต่เราก็มีคนคุยก็โอเคครับ
อันนี้ก็แล้วแต่ว่าคนจะสืบหรือว่าอะไรนะครับแต่ผมว่า ถ้าเกิดว่าเรา เราใช้ชีวิตปกติของเรามันก็น่าจะปกติอะครับ จริงๆพอเราเปิดตัวมาเขาว่าไงบ้างคะ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับครับ
ก็มีก็มีมีครับก็คุยกันเฉยก็แบบก็ไม่ได้อยากปิดอะไรหรือไม่ได้อยากอะไรอะไรยังไง
แต่ว่าเราเราแค่ไม่ได้แบบแบบบอกเลยว่าเป็นใครหรือว่าอะไรยังไงแค่นั้นเองเราก็บอกว่ามีคนคุย
จริงๆมีโอกาสควงไปไหนมาไหนด้วยกันไหมคะ มันก็

มีบ้างนะครับไปกินข้าวไปอะไรอย่างนี้ครับก็เป็นเรื่องปกติครับ

ก็ไม่ต้องปลอมนะครับปกติไปก็ไปปกติอยู่แล้วครับ

อ่ายังไม่ได้ยินเลยครับ
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เห็นแต่ว่าถ้าเกิดออกไปจากออกไปวันนี้ก็น่าจะได้ยินแล้วล่ะครับ
เพราะเรื่องของการมีแฟนมีอะไรอย่างงี้ ก็ไม่ได้มีใครมาแบบ

หรือหรือหรือปิดอะ

เรา

ก็ไม่ได้มีอะไร

อันนั้น อ่า

มายเลย เรียกว่าตอนนี้เจมส์ไม่โสดแล้ว ก็

ก็ เดี๋ยวถ้า

โอเคไหมคะฝากละครหนูเรื่องฟ้าเดียว

ทอมเลยเหรอ ละครละครเข้มข้น

อะเป็นไงบ้างความสัมพันธ์เข้มข้นมาก ก็ แล้วคน

ให้ดูกัน กับกับฉากที่แบบว่าขึ้นไป โดนลวนลาม ก็ เดี่ยว

มาช่วยอะไร

คงสนุกเหมือนกันนะครับ โอเคขอบคุณค่ะ ค่อยถาม เออ

หมดอย่างนี้เลยเหรออย่าถามน้องมากรอสิรอไป
ก็นะ

อยากรู้เมนูเด็ด ตบ